ติชากันติชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ติช่ากวาดเรียบหมดเลยคุณผู้ชม
เป็นทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่พลาดสักแมท

ติช่าเองก็บอกนะคะว่าพร้อมส่งต่อมงนี้ให้กับนางเอกรุ่นพี่
อย่างมินพีชยาค่ะคือส่งให้เลยแบบไม่ต้องคิด

เออคือนางขอเมาส์ผ่านบันเทิงไทยรัฐแบบนี้ว่า
ถ้าคนทั่วไปยกให้เธอเป็นดาวเด่นในวงการติ๊กต๊อก

เพราะคนที่ทุ่มเทหายใจเข้าหายใจออกเป็นติ๊กต๊อก

พร้อมกับแซวเหล่าดาราสายแดนทั้งหลายนะคะว่า
เลิกงานพี่รีบกลับบ้านเถอะ
อย่ามัวแต่ชวนกันเต้นติ๊กต๊อกเลย
ใช่ใช่คือคนเห็นหนูว่าเต้นติ๊กต๊อกกันติช่าเต้นติ๊กต๊อกกัน
คือหนูเดินไปเหมือนกับเป็น brand ambassador อะ เป็น brand ambassador.

คนจำเราได้ว่าเราคนชอบเต้นติ๊กต๊อก

คือเราตั้งใจเต้นติ๊กต๊อกเหมือน

เต้นติ๊กต๊อกพี่ถ่ายกันประมาณสิบรอบอะ
คือควรจะกลับบ้านได้แล้วแต่ไม่กลับไง

คือตอนนี้แบบโอ้แต่ละนาง
ไฟล์กันสุดอะ

สนุกไหมสนุกมาก แต่ถ้าเกิดถามว่าระหว่างหนูกับเขาเนี่ยเขาถ่ายบ่อยกว่าหนูอีกเขาขยันกว่าหนูอีกตอนนี้พี่มีนอืม girl เออเพิ่งรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขานะเนี่ยว่ามินพิชยาเขาต้องหลายเทคขนาดนี้นะ
คือขนาดให้สัมภาษณ์ยังโอ้โหจริงจังมากนะ ใช่ฟังแล้วแบบเหนื่อยนะ
ลืมไปเปล่า แต่ตั้งใจกว่าทำงานนะจ๊ะ